คนที่โชคดีเนี่ยนะคะ คือ คนที่โชคดีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องไปแก้บน ใช่
การแก้บนคือสัญลักษณ์ของคนโชคดี
เอาพาคุณผู้ชมไปที่วัดทรงเสวยนะคะที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ครับ
จุดนี้เขาบอกมีคนโชคดีกันเยอะเลยเพราะว่าชาวบ้าน ได้ ตัวเลขเดียวกันไปเนี่ยสิบ
สิบ คน พอถูกรางวัลก็ต้องเลยมารวมตัวกันอีกครั้งที่ลานไอ้ส้มฉุนยักษ์ ครับ
เอาเครื่องเส้นไหว้เอาปิ่นโตยักษ์สูงกว่าสองเมตรเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี่คือคุณสายฝนค่ะคุณสายฝนเป็นหนึ่งในคนดวงเฮง
เขาบอกว่างวดล่าสุดเป็นการถูกรางวัลครั้งที่
สอง โอ้โห พออุทานป๊าด ยี่สิบสองเลยเหรอ
ในชีวิตดิฉัน ขอให้ถึงสามครั้งก่อน โอ้ย
ขอหนึ่งในสี่เอาเยอะไปเยอะไป
ขอสักครั้งเดียวรางวัลใหญ่ก็พอแล้ว
แต่คุณสายฝนยี่สิบสองครั้งและครั้งเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ย
ถูกสามตัวหน้าสองใบ แปดพัน อ๋อ
อ่านั่นแหละก่อนหน้านี้ก็ไปคุยกับชาวบ้าน
แล้วก็ลงขันเงินรวบรวมเงินทำปิ่นโตยักษ์
มาให้ไอ้ส้มฉุนถือเป็นของคู่กายเมื่อครั้ง
ส้มฉุนยังมีชีวิตอยู่ก็เลยทำปิ่นโตยักษ์ให้แบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้ตัวเลขปลายประทัดชุดใหม่ อืม
ก็เตรียมเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงงวดต่อไป
คือมองการไกลไปถึงงวดหน้าแล้ว

ไปกันที่หนองหานกันบ้างหนองหานอุดรธานีนะครับ
มีคนดวงเฮงครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ

กลายเป็นเศรษฐีนีในชั่วข้ามคืนครับ
เธอคนนี้คือนางสวัสดิ์เทียมสมท่านอายุห้าสิบเอ็ดปี
รับเงินรางวัลไปหน่อหกล้านบาทครับ

สวัสดิ์เล่าว่ามีพ่อค้ามาเร่ขายลอตเตอรี่ถึงหน้าบ้าน
เธอตัดสินใจเลือกในนาทีสุดท้ายเลยนะ นะฮะโดยเลือกเลขที่ชอบ
ไว้แค่ฉบับเดียวเมื่อรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่รู้สึกดีใจมากครับ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้นะครับเธอจะนำไปใช้ ใช้หนี้สินก่อนเลยนะฮะ
แล้วแบ่งให้ลูกสองคนแม่แม่รับลูกเบิร์ตอีกสักคนไหม
เป็นลูกบุญธรรมไปนะฮะจะให้หลานด้วยเรียกว่าแบ่งกันให้ใช้กันทุกคนเลย
เธอเองก็อยู่ตัวคนเดียวนะครับสามีท่านเพิ่งเสียไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานี้เองครับ
หยิบใบเดียวคนคนจะได้อะคนจะเฮง เราสิบใบยังไม่ได้เลย ไม่ไม่คุณไม่ใช่คุณมากกว่าสิบใบ
จะบอกเขาสิเออนะฮะไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
นางสาวรัศดาพรขอบพิมายอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอชำนิ
ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่เหมือนกันก็ได้หกล้านเหมือนกันแหละหกล้านอะ
สำหรับบางคนมันมหาศาลนะทั้งชีวิตมันจะหาได้หรือเปล่า
นะฮะใบหนึ่งก็เอาล่ะรางวัลที่หนึ่งเธอบอกว่าทำงานเป็นประชาสัมพันธ์
ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์บังเอิญบังเอิญครับมีแม่ค้าเร่มาขายถึงในโชว์รูม
แล้วเลขมันตรงกันกับทะเบียนรถคือสามเก้าห้าอะไรมันจะขนาดนั้นล่ะ
คือคนเอาโชคไปให้ถึงที่ทำงานอะ นะฮะแล้วเหลืออยู่แค่ใบเดียว ใบเดียวอะมาก็มา เอา
ทะเบียนรถฉันเหลือใบเดียวฉันก็เอาเจียดเงินหนึ่งร้อยบาทไปซื้อ
ต้องใช้คำว่าเจียดเงินเพราะไม่ได้มีเยอะปรากฏว่ามันก็ถูกไงเงินก้อนนี้เอาใช้หนี้ครับ
พี่ก็เคยมีคนมาขายให้นะ เหลือฉบับเดียวเนี่ย แล้วพี่ก็ซื้อไม่ถูกสักพักหนึ่งเห็นเดินไปตรงนู้นหยิบออกมาเป็นฉบับสุดท้ายอีกแล้ว เออคนขายเป็นแบบนี้ เออ ถูกไหมล่ะเอาทำไม ก็เหลือ
ในแผงใบเดียวแต่ที่เหลืออยู่ในกระเป๋า พี่ถูกหลอกค่ะ ย้ำให้แบบนี้
ส่วนที่สุวัสดิ์สว่างอารมณ์ค่ะที่นครชัยศรีเมื่อช่วงเย็นวานนี้
นายพนมชุนใช้อายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของธุรกิจ
ให้เช่ารถตู้นำเที่ยวเนี่ยนะ
ไปไหว้ขอบคุณพระเงินพระทองเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในวัดค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้ลาบก้อนโตแล้วเขาก็เล่าย้อนไปด้วยนะ
เขาบอกสิบมกราคมที่ผ่านมาค่ะมากราบไหว้ขอพรพระเงินพระทองนี่แหละ นี่ค่ะ
แล้วก็ไปกราบไหว้หลวงพ่อรวยด้วย
ปรากฏว่าขอพรเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภได้จริงค่ะ
ลอตเตอรี่งวดนี้เอ้าเลขท้ายสองใบ

เคยถูกรางวัลที่สามมาด้วย

หลังจากที่มากราบไหว้ขอพรพระเงินพระทองเช่น เดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ออก เออเห็นแวบๆอยู่นะ พูดก็ไม่ได้ด้วย

เลยลืมพูดเลยเลยลืมอ่านข่าวเลย

ถูกต้องครับ นะ